ตรังเนี่ยกำลังตามล่าหาตัวคนร้ายอยู่นะฮะใช้วุธสงครามขับรถเนี่ยไล่กระหน่ำยิงรถของคนที่เขานั่งกันมานะฮะ
แล้วก็เจ็บสาหัสไปด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูช่วงที่เกิดเหตุหน่อยนะฮะ ค่ะ
นัด ค่ะโห ตอนจบชุดแรกสิบสองนัดนึกว่าหมดแล้ว อืม
ยังมีต่ออีกนี่ฮะ เสียงนะฮะได้ยินชัดเลยนะครับเสียงในกล้องวงจรปิดของบ้านชาวบ้าน
ในซอยแห่งหนึ่งที่ริมถนนสายเพชรเกษมที่จังหวัดตรังนะฮะ
ถนนนี้จะมุ่งหน้าไปทางจังหวัดกะบี่นะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ถนนสายเพชรเกษมมุ่งหน้าไปทางกระบี่นะฮะทางเข้าสวนป่าในพื้นที่หมู่หก
ตำบลวังมะปรางเหนือนะ หลังจากได้รับแจ้งเหตุนี่
เขาก็มาตรวจสอบกันพบรถเก๋งคันนี้นะครับ เป็นรถเก๋งคันที่ถูกไล่ยิงถล่มนะครับ
มีคนเจ็บอยู่สองคนนะคือคนขับกับคนที่นั่งมาด้วย
โอ้โหดูนะฮะ นี่กระจกข้างพลุนหมดเลยฮะโอ้โหนี่
สพวังวิเศษจังหวัดตรังนะฮะท้องที่เกิดเหตุนะครับ
นี่ฝั่งกระจกด้านหน้าโอ้โหรูกระสุนที่เข้าไปนะครับ
ทะเบียนกรุงเทพนะฮะ คือตอนที่มาตรวจสอบเนี่ย
เครื่องยังติดอยู่เลยนะครับมีอุปกรณ์เสพยาเสพติดตกอยู่ในรถด้วย
กระจกข้างหน้ารอยกระสุนสี่รูนะกระจกขวานะ
เบาะนี่หลังคนขับนี่หกรู มีขอบกระโปรงรถด้านหน้า
เหนือหม้อน้ำมีรอยกระสุนปืนอีกนัดหนึ่ง มีปลอกกระสุนปืนขนาด ห้าจุดห้าหก
ตกอยู่สามปลอก สันนิษฐานว่าเป็นปลอกกระสุนปืนที่ใช้ยิงกับปืน เอ็ม สิบหก นะฮะ
นี่ครับ พบกระสุนเนี่ยพลาดไปโดนฝาผนังบ้านของชาวบ้านแถวนั้นอีก
รวมทั้งรถยนต์ที่จอดอยู่ริมถนนด้วย ส่วนคนเจ็บเนี่ยสองคนชาวบ้านช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ก่อนที่ตำรวจจะมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ คนเจ็บเป็นผู้ชายทั้งสองคนนะครับ
คนหนึ่งเป็นคนขับนะฮะชื่อนายธัญพิสิทธิ์คงสุวรรณอายุสามสิบแปดปีนะครับ
ถูกยิงเนี่ยกระสุนเข้าเหนือหูด้านขวานะฮะ แล้วก็ที่แผ่นหลังเป็นรอยถลอกนะครับ
นี่ก็เจ็บหนักนะฮะคนขับนายทันพิสิทธิ์ คนที่นั่งมาด้วยชื่อนายทวนทองสุทธิธรรม
เบาะหน้านั่งข้างกับคนขับถูกยิงกระสุนเข้าแขนขวาเหนือศอกด้านขวานะครับ
แล้วก็หลังเท้าขวาก็มีร่องรอยบาดเจ็บนะฮะ
อาการปลอดภัยทั้งคู่แล้วนะครับ
นี่ฮะ ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปนะครับได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะครับ
ทุกผู้ชมครับ จะเห็นว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้สี่ทุ่มครึ่ง
ผู้บาดเจ็บนี่ขับรถเก๋งมาตามถนนสายเพชรเกษม พื้นที่จังหวัดตรังมุ่งหน้ากระบี่นะฮะ
แล้วมีรถผู้ก่อเหตุนะมาถึงปากทางเข้าสวนป่าพื้นที่หมู่หก
ตำบลวังมะปรางเหนือเนี่ยรถกระบะแหมแต่ดูจากสีในกล้องวงจรปิดมันไม่ชัด
ทั้งสีแล้วก็ยี่ห้อ เหมือนขับเลยไปแล้วนะนะฮะ
เร่งเครื่องประกบมานะครับยิงใส่ แล้วมีถอยมานี่มีถอยมาดูด้วยนะครับ
มีกล้องวงจรปิดของชาวบ้านนะครับที่บันทึกภาพขณะเกิดเหตุนะครับ
เมื่อสักครู่นี้นะฮะที่รถคนร้ายเนี่ยถอยมาประกบแล้วก็ก่อเหตุ
หลังจากนั้นตำรวจก็ลงมาตรวจสอบนะ มีกล้องวงจรปิดนี่อีกมุมนึงนะครับ
ของชาวบ้านแถวนั้นเป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่เริ่มมาแล้วนะ
หลังจากที่ชาวบ้านเขาแจ้งเหตุไปแล้วก็นำคนเจ็บเนี่ยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
พลโนตรีชาวลิตเลี้ยงสุพงศ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง
สั่งให้ชุดสืบสวนนะทั้งในแล้วก็นอกเครื่องแบบนะฮะวันนี้ระดมกำลังกัน
ติดตามหาตัวคนก่อเหตุนะครับก็ไปหาข่าวด้วยแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
ทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หกนะครับก็คือคุณวีรยุทธ์จันประกอบบอกว่าเมื่อคืนนี้เกือบเกือบสี่ทุ่ม
นั่งอยู่ที่บ้าน อยู่มีเสียงเหมือนกับ คนจุดประทัดดังหลายนัดมาก แล้วก็เว้นเป็นชุดอยู่สองชุด
หลังจากสิ้นเสียงไปเนี่ยก็เดินออกมาดูเห็นรถเก๋งสีขาวคันหนึ่งจอดอยู่ข้างทาง มีคนเจ็บถูกยิงสองคนวิ่งลงมาจากรถ
ไปนอนหลบอยู่ข้างร้านค้าแถวนั้นนะฮะ เห็นท่าไม่ดีก็ตะโกนถามไปก่อนนะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านวีรยุทธ์บอกตะโกนถามไปก่อนบอกเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไร คนเจ็บตะโกนกลับมาบอกถูกยิง
มองไปเห็นเขาแบบโอ้โหเลือดออกเยอะมากก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กันแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ นี่โอ้โหคือทางคุณวิรยุทธ์บอกว่า ตอนที่พาไปส่งพาขึ้นรถไปเนี่ยนะต้องปิดไฟหน้ารถไปนะครับเอารถกระบะไปนะ แล้วให้คนเจ็บเนี่ยเขานอนแบนราบกับท้ายกระบะ เพราะกลัวว่าเกิดนั่งไปหรือว่าเปิดไฟหน้ารถไปเดี๋ยวไป
สวนกับรถคนร้าย โดนยิงซ้ำอีกยุ่งอีก มันมันบอกมันต้องยิงอยู่ไอ้ตู้นายที่กับผู้บอกเดี๋ยวผมตัวให้แป๊บผมบอกมันมันเจ็บเดี๋ยวบอกโลแป๊บผมไปเอารถมาก่อน ฮะ เนี่ยหนึ่งเนี่ยเพื่อนนอนตรงนี้เลย กับ ไปใหญ่มั่วหวายนอนตั้มครับ หวามันเบิดนิดนะ เบิดกับเบิดไม่มีไฟนี้ อ๋อมันนอนตรงไหนผู้ช่วย มันนอนตรงไหน มันนอนจ้องคน มันไปจ่ายมั้ง ครับอ๋อตรงนี้ตรงนี้เบิดเลยนะ

ปืนขึ้นมากราดยิงยิงมาก่อนสองนัดเขาก็ขับรถเพื่อจะหลบหนีขับมาได้๓๐๐เมตรคนร้ายตามทันประกบแล้วก็กราดยิงอีกหลายนัดจนต้องตัดสินใจจอดรถแล้วเปิดประตูวิ่งหนีนี่เห็นไหมยังถอยมายิงอีกคือทางปี๊ดนี่บอกวิ่งเหมือนแบบเหมือนห่างกระสุนมันแบบมันระดมเข้ามาต้องวิ่งหนีเนี่ยฮะถามว่าสาเหตุคืออะไร

ก็เห็นขาดการติดต่อไป นี่ ไปปีหนึ่งขาดการติดต่อไปปีหนึ่งคุณเขียนมาสอนอ่านี่ยาบ้าเขาบอกว่าสงสัยใช่แน่ๆไม่รู้ยังไงวันนี้ขับรถตามประกบเมื่อคืนน่ะแล้วก็ยิงเลย มีรถของลูกชายอดีตผู้ใหญ่บ้านนะฮะอยู่แถวนั้นนะครับถูกกระสุนลูกหลงไปด้วยนะครับ กระสุนนี่เจาะเข้ายางกระจกหน้าซ้ายนะฮะค่ะ อ่าแล้วก็ หัวกระสุนหนึ่งไปโดนฝาผนังบ้าน ของอดีตผู้ใหญ่บ้านด้วยตำรวจบอกทราบเบาะแส
ของคนร้ายแล้วนะครับ นี่ อันนี้ผนังบ้านชาวบ้านเดี๋ยวกำลังรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ก็ถ้าเป็นอย่างที่ปี๊ดบอกก็แก๊งอ้ายหัวครกใช่ไหม
แต่อย่าลืมขยายผลไปบ้านเพื่อนปี๊ดหน่อย